นี่จะเอาใจสายนอนดึกแล้วหิว
ไปร้านนี้เลยครับติดตามในช่วงของ

ไปไปร้านนี้ปัญหาแรกที่เกิดขึ้นคือ

เพราะว่าจานนึงมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ

การที่ให้น้อยเนี่ยคุณจะได้ทานอะไรหลายอย่างด้วยไง

โอ้โหงั้นร้านนี้ถ้าใครมีโอกาสลองไปทานนะครับ
ร้านชื่อว่าร้านก็แค่ข้าวต้ม
โอ้โหไม่แค่ข้าวต้มแล้วล่ะค่ะ

แขวงคลองศาลเขตคลองศาลกทม.

แถวนั้นก็ร้านค้าเยอะ

เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็สี่โมงครึ่งจนถึงห้าทุ่มนะครับ
และถ้า อยากจะโทรไป สอบถาม หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วนะครับร้านนี้ผมประทับใจแต่ อันนี้ จ้า
โทรไปตามนั้นได้เลย
ร้านก็แค่ข้าวต้มข้าวสามบาทกับสิบบาทอร่อย
ขอบคุณเขาก่อนคนที่เขามารีวิวให้

เออ สมจริงๆนะ หาของกินอร่อยๆมาแนะนำกัน อืม ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะ
ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ